คุณผู้ชมฮะจำเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมต้นปีที่ผ่านมาได้ไหมครับ
เหตุของหมอกระต่ายที่ข้ามทางม้าลาย
พุ่งชนจนหมอกระต่ายเสียชีวิตนะฮะ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนสังคมที่ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ทางม้าลาย
คุณตอนนั้นโอ้โหเป็นเหตุที่เรียกว่ามีหลายเสียงสะท้อนเหลือเกิน
เกี่ยวกับเรื่องของทางม้าลายในบ้านเรานะฮะ

บอกว่าอยากให้ทางม้าลายมันกลายเป็นที่ปลอดภัยในสังคมไทยสักทีหนึ่ง
แล้วก็มีกรณีที่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์

แต่ว่าขับขี่รถด้วยความเร็วร้อยกว่า
คือ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในเส้นทางตรงนั้นซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ซื้อโอนลอยอะไรต่างด้วย

มันกลายมาเป็นคดีจนกระทั่งถึงวันนี้
ท้ายที่สุดสารอาญารัชดา
มีคำพิพากษาจำคุกครับ
ปีสิบห้าวันโดยไม่รอลงอาญา

ผู้ที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ดูคาติ
ทะเบียนหนึ่งกไก่พพเก้าเก้า
ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุล

ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์

ใกล้แยกพญาไทยจนเสียชีวิตนะครับ
สารมีคำพิพากษาจำคุกหนึ่งปีสิบห้าวันไม่รอลงอาญา

กับสิบตำรวจตรีนอรวิทย์บัวดก

กับการหนึ่งกองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชนนะฮะ
แล้วก็หลังจากที่พนักงานอายการ

ในข้อหากระทำผิดขับรถโดยประมาท

แล้วก็มีข้อหารวมทั้งหมดเก้าข้อหา

เป็นการขับรถเร็วในเขตชุมชน

และเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงทางม้าลาย

คำนึงถึงว่าการกระทำของจำเลยร้ายแรง
จึงไม่มีเหตุรอการลงโทษ

หลายคนจับจ้องมองว่าสารจะพิพากษาอย่างไรนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย

แล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายและเยียวยา
แต่ทีนี้ในคดีนี้มีการเรียกร้องไปถึงให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชดใช้เยียวยาเกี่ยวกับการที่ไม่ได้ดูแลความปลอดภัย
บนทางม้าลายให้กับคนให้กับประชาชน
อันนั้นเป็นความเสียหายทางแพ่งที่เรียกเจ็ดสิบสองล้าน

ตำรวจตรีนอลวิทย์ที่ถูกแจ้งข้อหา
ข้อหาเช่นนะนำรถไม่สมบูรณ์มาขับ

ขับรถจักรยานยนต์เร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

และที่สำคัญคือขับรถโดยไม่ปฏิบัติ
ตามเครื่องหมายบนพื้นทางนะครับ
ส่วนทนายความฝั่งของครอบครัวคุณหมอกระต่ายบอกว่า
หากจำเลยยื่นอุทธรณ์ก็พร้อมจะต่อสู้คดีกันต่อนะฮะ
โดยจะต้องหารือกับครอบครัวของหมอกระต่ายอีกครั้ง
และจะต้องนำเอาผลของคำพิพากษาสารอาญา

เพราะคดีที่สารแพ่งยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ

ได้ขอขยายเวลาการยื่นคำให้การสารแพ่ง
ก็เลื่อนไปวันที่ แปด สิงหาคมด้วยนะฮะฟัง
ฝั่งทนายความของครอบครัวหมอกระต่ายหน่อยฮะ
คือสารมองว่าเป็นการขับรถไวนะครับ ในเขตชุมชน
ซึ่งมีสถานพยาบาลเหตุเกิดตรงทางม้าลาย
สารใช้คำว่าจำเลยเนี่ยเพิกเฉย
ต่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น
ซึ่งผมคิดว่าผมเห็นพ้องด้วยในในส่วนนี้นะฮะ
อันนี้ฝั่งครอบครัวคุณหมอกระต่ายนะครับ
ส่วนทนายความฝั่งของสิบตำรวจตรีนรวิทย์
ก็อยู่ระหว่างเตรียมยื่นประกันตัวสิบตำรวจตรีนอลวิทย์
โดยใช้ตำแหน่งของพ่อของสิบตำรวจตรีนรวิทย์
ก็คือร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดก

แล้วก็เตรียมตัวสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อด้วย
อันนี้เราได้ภาพนิ่งมาตอนที่มารับฟังคำสั่งสารคำพิพากษาเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้สูญเสียคุณหมอจักษุแพทย์
ฝีมือดีระดับประเทศเป็นหมอเชี่ยวชาญด้านจอตามีอยู่ไม่กี่คนในประเทศด้วย
และที่สำคัญเปลี่ยนแปลงนิสัยคนไทยนะ
คนขับรถก็ไปจอดให้คนข้ามทางม้าลายก่อน